อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ผู้ชายอายุสิบหกปีเท่านั้นขี่มอเตอร์ไซค์รีบจะกลับบ้านค่ะ
แต่ปรากฏว่าไปเจอรถบรรทุกแก๊สเนี่ยนะคะกลับรถตัดหน้ากระทันหันนะคะ
เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่นะคะสภาพหลังเกิดเหตุค่ะ
คุณผู้ชมดูล้อรถจักรยานยนต์นะครับโอ้โหเบี้ยวเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องดามคอกันแบบนี้นะคะคือตอนที่กู้ภัยกู้ชีพไปถึงเนี่ย
น้องอายุสิบหกปีคนที่ไปประสบเหตุเนี่ย
หมดสติแล้วนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
สุขุมวิทย์สายเก่าอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
กู้ภัยกู้ชีพค่ะช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
น้องนอนหมดสติอยู่บนถนนนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ทราบชื่อต่อมาคนเจ็บก็คือคุณธนพัฒน์สุนาวงศ์อายุสิบหกปีค่ะ
ส่วนตำรวจสพบางปะกงนะคะก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบกับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีบรอนของคนเจ็บนะคะ
ใกล้กันยังพบรถคู่กรณีเป็นรถคันนี้แหละค่ะ
รถบรรทุกแก๊สสิบล้ออีซูซูสีขาวนะคะจอดอยู่ด้วย
ก็เลยไปสอบถามคนขับรถบรรทุกชื่อว่านายกฤษณะจินดาสวัสดิ์
อายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
กำลังจะเลี้ยวรถเข้าบริษัทไม่ทันเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บเนี่ย
ขี่มาทางตรงคนขับรถบรรทุกบอกว่าขี่มาทางตรง
แล้วก็ขี่มาด้วยความเร็วด้วยนะคะก็เลยพุ่งชนด้านข้างรถบรรทุกอย่างจัง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะเร่งสอบสวนพยาน
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ